มีอดีตหลวงตานะอดีตหลวงตาเนี่ยก็ศึกมา

ปรากฏว่าแกเนี่ยกินเหล้าอย่างเดียว
กินเหล้าจนเมียที่แต่งงานด้วยเนี่ยทนไม่ไหว
ส่งให้กลับมาอยู่ที่บ้านนะ

นี่เป็นพื้นที่หลังอบตแถวบ้านนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้า สี่ ตุลาคมนะครับ กู้ภัยไปตรวจสอบนะฮะ
อาคารของปพอยู่ด้านหลังอบตคลองกระจัง
ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
ผู้ที่ผูกคอเสียชีวิตเนี่ย
ผูกคอที่รั้วตะข่ายเหล็กนะฮะของข้างอาคารนะครับ
ในท่านั่งเข่างอเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะครับ
ชื่อว่าในเดือนนามสกุลคำพิลาพลอายุหกสิบสามปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะฮะ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์นะครับ
มีน้ำดื่มสองขวดบุหรี่ซองหนึ่งด้วย

จดหมายเขียนข้อความแจ้งเบอร์โทรนะ
เบอร์โทรของกำนันกบแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยอีกชื่อนึงเนี่ย
คุณตาเดือนนะบอกว่าตาเดือนเนี่ยแกเคยบวชมาก่อน
แต่ทีนี้ดื่มเหล้าหนักมาก ค่ะ ดื่มหนักมาก
จนเมียเนี่ยทนไม่ไหวนะส่งให้มาอยู่กับญาติญาติ
ที่ตำบลคลองกระจังที่เพชรชบูรณ์
แต่เขาก็ยังเดินทางไปไปมามากันอยู่นะ

จากพระมาได้เมียกินแต่เหล้ากินแต่เหล้าหมดหลายวันอันนี้มา

วัน แล้วก็กลับไปหาเมีย

ก็เมียก็มาส่งเบาตลอด
แล้วก็ต่อจากนั้นมาก็เดินมาตามทางมาเรื่อย

เดินมาถึงเนี่ยเลาะทางมาจากบ้านมา

ผูกคอตายที่อบตคอกระตังนะครับ
ก็คงจะน้อยใจเรื่องเงินไม่มี
แล้วก็ เมียเอามา ส่งที่บ้าน
คือหนึ่งในชื่อในจดหมายที่คุณตาเดือนเขียนชื่อไว้ก็คือมะลิทองดี

ภรรยาของผู้ตายอยู่ที่บ้านหมี่ลบบุรีนะฮะ
นี่ฮะคือเธอบอกว่า
รู้จักกับผู้ตายมาปีกว่านะ
ไปเจอกันโดยบังเอิญที่ท่ารถบ้านหมี่

แล้วเขาก็ศึกแล้วก็มาอยู่กินกัน

ตอนที่อยู่ด้วยกันเธอกับผู้ตายมีอาชีพทำงานก่อสร้าง
แต่ทีนี้ผู้ตายเขาดื่มเหล้า
ดื่มหนักมากดื่มแบบเมาเลยนะ
ออกไปทำงานไม่ไหวเป็นอย่างนี้ทุกวัน
เธอก็ทนไม่ไหวก็เลยคุยกันบอกกลับไปอยู่บ้านที่เพชรชบูรณ์ไหม
ไปปรับปรุงตัวหน่อยไปเลิกเล่าหน่อยแล้วค่อยกลับมา

พาผู้ตายเนี่ยไปส่งอยู่บ้านที่เพชรชบูรณ์ให้ไปอยู่กับญาติญาติ
ให้เงินไว้ใช้สี่พันห้า
เมื่อยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ย ยังคุยกันอยู่เลยแล้วก็ติดต่อกันไม่ได้อีก
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีคนโทรมาบอก

เดินทางมาได้ คือตอนนี้เป็นเรื่องของฟ้าฝนน้ำท่วมหรือว่าสถานการณ์โควิดด้วย ค่ะ